ก็ดูเหมือนว่าการถูกพูดถึงการประชุมรัฐสภาในวันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยฮะ
จะยาวนานยิ่งกว่าการประชุมในรัฐสภาวันนี้ซะอีก

โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมีมของคุณวิโรธในวันนี้ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะตอนก่อนที่จะองค์ประชุมจะครบ
แล้วคุณวิโรธว้ายออกมาว้ายทีเดียวองค์ประชุมครบกันเลยนะคะ
ไปดูช็อตนี้กันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า ก็ฝากประชาชนรู้นะว่าเดี๋ยวจะงงว่าสสเขามารออะไรครับรอสวครับตอนนี้ครับ
ท่านฮะ ว้ายสี่สิบเก้าท่านอ่า อ่าเนี่ยค่ะ คือ ก็ต้องบอกว่าช็อตเนี้ย แชร์ กันเต็มเลย ค่ะในโลก ออนไลน์ นะคะ โทษนิดนึงครับ แต่ผมอย่างนี้ครับ ผมอยากให้ ท่านประธานลอง กำชับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ ข้างหน้า
แล้วหลังปิดการประชุมผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้คุยกับคุณวิโรธถึงช็อตนี้ค่ะ
บอกไม่มีอะไรหรอกผู้สื่อข่าวก็เลยแซวบอกแหมคุณ

ไว้ทีเดียวองค์ประชุมครบเลยนะ เปิดประชุมได้
เลย อย่างเงี้ยสงสัยต้องให้คุณวิโรจน์อะไว้บ่อยๆ แล้วดีไหมเนี่ยนะคุณวิโรจน์ก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะพูดให้ดีกว่านี้
ก็หัวเราะหัวเราะแล้วก็เดินขึ้นลิฟต์ไปไปประชุมต่อกับทางก้าว
ค่ะ วลีวลีเด็ด เป็นมีมเลยฮะ ต่อไปต้องเรียกสวด้วยแบบนี้ไหมพี่วิโรจน์ไม่หรอกใช่ไหม เออ แต่ไว้เดียวองค์ประชุมครบเลยนะพี่ รอบหน้าต้องไว้อีกรอบ เขาอาจจะลืมปากกาเท่านั้นแหละครับ เอาน่ะนะ เออเนาะ ให้เขาหน้าเขาเขาเขาน่าจะพูดดีๆกว่านี้ ครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะ